ไปต่อเรื่องนี้กันหน่อยเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมช่วยดูด้วยนะครับ
เพราะว่ามีผู้ชายคนหนึ่งเขาได้รับใบสั่งที่ส่งมาที่บ้าน
เป็นใบสั่งตรวจจับความเร็วของตำรวจทางหลวงนะครับ
เชื่อว่าหลายท่านก็น่าจะเคยได้เป็นใบสั่งทางปรายศนีย์เนี่ยฮะ
ตัดต่อหรือเปล่าค่ะตำรวจตัดต่อให้รถเขาต้องขับรถเร็วเกินกว่ากำหนดหรือเปล่า
เขาบอกมันมีพิรุธหลายอย่างเดี๋ยวลองดูนะเขามีมาสามข้อนะที่เป็นพิรุษอะ
เดี๋ยวลองไล่เรียงดูนะครับเพราะว่าวันนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีไปเจอเข้ามานะครับ
เขาโพสต์เฟซบุ๊กก่อนนะครับเป็นภาพใบสั่งที่ตำรวจส่งมาทางปรายศนีย์
ระบุในใบสั่งว่ารถยนต์ของผู้โพสต์ได้ขับมาที่ความเร็ว หนึ่งร้อยสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด
ระบุข้อความบอกว่าขอรบกวนสอบถามผู้รู้หน่อยครับผมโดนใบสั่งฐานขับเร็วเกินกฎหมายกำหนด
แต่ใบสั่งที่ส่งมาเป็นภาพตัดต่อแบบนี้ สมควรที่จะไปจ่ายดีหรือไม่
ใบสั่งนี้โดนที่จังหวัดบุรีรำนี่หนุ่มคนนี้บอกนะครับ
เพราะฉะนั้นเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับ เราก็เลยไปหาผู้โพสต์นะ
เจ้าของใบสั่งที่เขาโพสต์เรื่องราวนี้ซึ่งเขาเล่าให้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีฟัง
บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นในภาพเนี่ยคือยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์สองห้าหกสอง ตั้งแต่ต้นปีแล้วนะ
แล้วก็ไปถูกกล้องตรวจจับความเร็วในเขตอำเภอนางรองและเจอตำรวจที่เรียกให้จอดข้างทาง
ตำรวจบอกว่าเขาขับรถเร็วเกินกว่ากฎหมายกำหนด
เขาก็บอกตำรวจในตอนนั้นว่าโอเคผมผิดผมขับรถเร็วจริง
แต่ทำไมตำรวจถึงไม่มีเครื่องหมายใดบ่งบอกว่าจะมีด่านตรวจ
แล้วจุดตรวจที่มีกล้องตรวจความเร็วก็อยู่ห่างจากจุดตรวจเพียงสามสิบเมตร
ก็เลยถามตำรวจในวันนั้นที่ให้เขาจอดเนี่ยว่าตั้งด่านถูกต้องหรือไม่
แล้วก็ หากตำรวจจะปรับฐานขับรถเร็วก็ต้องมีหลักฐาน มีใบสั่งอะไรมาให้เขาดูด้วยนะครับ
เขาก็เลย บอกว่า สุดท้ายแล้วเนี่ย ตำรวจก็ส่งใบสั่งมาหาเขาที่บ้าน
หลังจากที่เรียกแล้วก็พูดคุยกันในวันนั้นนะครับ
เขาบอกว่าถ้ามีหลักฐานอะไรก็ส่งมาที่บ้านแล้วเดี๋ยวเขาจะไปจ่าย
สุดท้ายใบสั่งก็ถูกส่งมาที่บ้านจริงแต่พอเขาได้รับใบสั่งเปิดดูเนี่ย
เห็นสิ่งผิดปกติ อยู่สามจุด นี่ฮะเขาก็ทำหลักฐานเอาไว้ ค่ะ
จุดแรกคือเส้นทึบสีเหลืองมีลักษณะเอียงแปลกทั้งทั้งที่ถนนจุดดังกล่าวเป็นทางตรงยาว
ท่านผู้ชมลองดูกันแล้วกันนะครับ จุดที่สองก็คือ รถยนต์ของเขามีลักษณะบิดบิดเบี้ยวเบี้ยว
จุดที่สามจุดสุดท้ายที่คาใจที่สุดก็คือ รถจักรยานยนต์คันที่อยู่ในภาพที่หากมองจากมุมที่รถยนต์อยู่ข้างหน้า
ยังไงขนาดของจักรยานยนต์มันต้องเล็กกว่ารถยนต์ของเขาแต่ทำไมรถจักรยานยนต์มันถึงใหญ่ไล่เลี่ยกับรถยนต์ของเขา
เขาสังเกตอย่างนี้เขาบอกอย่างนี้เอาลองฟังดูครับ
ด่านนี้ถูกต้องไหมพี่คือทำไมตั้งอย่างนี้ล่ะทำไมไม่มีป้ายเตือนห่าง
ไปร้อยกว่าเมตรอะไรอย่างเงี้ยทำไมมีแค่เนี่ยสามสิบเมตรก็ถึงแล้ว รถก็ติดกันยาวเลยอย่างเงี้ยครับ
ผมก็ถามว่าแล้วหลักฐานผมขอดูหน่อยได้ไหม
เขาบอกเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอรูปรอรูปหลักฐาน
คือผมไม่ไม่ฟันทงดีกว่าว่ามันเป็นตัดต่อ
ผมให้คนดูเนี่ยไปพิจารณาช่วยผมหน่อย

มันต้องมีสองเสียงแน่นอนว่าตัดต่อกับไม่ตัดต่อใช่ไหมฮะ
ก็อยากให้ลองดูนะครับ
หน้าที่ตรงนี้ผมขอเป็นให้ทางเจ้าหน้าที่เขาตรวจสอบดีกว่าว่า
มันเป็นภาพตัดต่อจริงหรือเปล่านะครับ

ผมแค่สงสัยว่าทำไมหลักฐานที่ส่งมาให้ผม

ถ้าเป็นหลักฐานชัวร์ถ้าทำถูกต้องตั้งแต่แรกครับ
ตั้งแต่แรกเลยนะผมจับผมความเร็วโดย
ผมขับเร็วจริงนะครับแล้วก็
ไม่มาตั้งด่านลอยแบบนี้ครับ
ทีมข่าวของเราก็เลยสอบถามไปยัง
พันธุ์ตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
ว่าใบสั่งแบบนี้มันตัดต่อได้จริงหรือไม่อย่างไรนะครับ
ซึ่งทางพันธุ์ตำรวจเอกกิจสนะบอกว่าใบสั่งจราจร
เป็นของตำรวจทางหลวงสองกองกำกับการหกกองบังคับการตำรวจทางหลวงนะครับ
ตอนนี้ได้สั่งการไปยังภูมิคับบัญชาที่เกี่ยวข้องให้ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วนะครับ
ถ้าผลการตรวจสอบข้อเท็จจริงในส่วนประเด็นใบสั่ง
ที่เจ้าพนักงานจราจรได้ออกไปนั้น ไปมีการดัดแปลงแก้ไขหรือว่า
ทำเอกสารแบบเป็นเท็จจริงตามที่ผู้โพสต์ตั้งข้อสงสัย
เจ้าหน้าที่ก็ต้องถูกเอาผิดทั้งทางวินัยและอาญา
แต่ถ้าเป็นใบสั่งปกติ ไม่ได้มีการทำผิดอะไรเลย

คุณผู้ชมก็ลองช่วยดูเนาะว่าตัดต่อหรือเปล่าหรือยังไง
ตำรวจเขาจะตัดต่อใบสั่งเพื่อส่งให้คนที่บ้านเลยเหรอ
ก็ต้องแบบต้องถามทีมกราฟิกไทยรัฐนี่แหละว่าจะเอาภาพเอาอะไร

ไม่แน่ใจเห็นเก่งเก่งเรื่องกราฟิก